โหดกันหน่อยพูดแบบนี้ให้ทำใจกันไว้ก่อน
เพราะว่าแต่ละข่าวตอนนี้นะญาติมาแจ้งความ
บอกว่าญาติเขาหายไปช่วงสงกรานเป็นน้องผู้หญิงคนนึง
หายออกไปจากบ้านสิบสามเมษายนตามหาที่ไหนก็ไม่เจอ
สุดท้ายค่ะมีคนไปพบเป็นศพอยู่บนรถกระบะค่ะ
ตำรวจสพนากลางนะคะจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
ได้รับแจ้งว่ามีผู้พบศพหญิงสาวเสียชีวิตอยู่ในรถกระบะสีดำ
ถูกจอดทิ้งอยู่ในไร่อ้อยแห่งหนึ่งนะในพื้นที่ตำบลฝั่งแดง
อำเภอนากลาง สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
ตรวจสอบพบว่าผู้ตายคือนางสาวกันนิกาพันนึกอายุ สี่สิบห้า ปี
แจ้งว่าหายไปจากบ้านเมื่อวันที่สิบสามเมษายน
สภาพศพเนี่ยมีลักษณะคือหน้าตาบวมอืดแล้วค่ะสวมเสื้อยืดสีชมพู
ท่อนล่างเกือบเปลื่อยสวมเพียงแค่กางเกงชั้นใน
และที่ใบหน้าของหญิงสาวคนนี้มีบาดแผลถูกทำร้ายมาค่ะ
เจ้าหน้าที่ตามไปจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยคือนายสังกาหอมจันทึกนะคะ
หรือว่าลุงกาอายุเจ็ดสิบสามปีลุงกาคนนี้ก็รับสารภาพดูแบบว่าชิวเลยนะ
ไม่ได้ตื่นตกใจเลยบอกว่าเป็นคนลงมือฆ่านางสาวกันนิกาจริงค่ะ
วันที่เกิดเหตุนี่นะผู้ตายขับรถมารับลุงกาที่เถียงนา
แล้วก็ขับพาไปที่ชายป่าใกล้ไร่อ้อยที่พบศพนั่นแหละ
ก่อนที่ผู้ตายจะเดินลงไปปัสสาวะข้างรถแล้วขึ้นไปนอนตรงแคปหลังคนขับ
หลังจากนั้นผู้ตายถอดผ้านุ่งออกแล้วบอกให้ลุงกาปีนเข้าไปหา
อันนี้คำกล่าวอ้างของลุงกานะลุงกาจะพูดอะไรก็ได้
เพราะตอนนี้ผู้เสียชีวิตเขาเสียชีวิตไปแล้ว
แล้วลุงกาบอกว่าลุงกาก็ทวงถามเรื่องเงินที่ติดค้างเอาไว้ว่าเมื่อไหร่จะคืน
แต่ผู้ตายเนี่ยยังไงก็ไม่ยอมจ่ายคืนบอกว่าไม่มีหลักฐานว่ายืมไปเมื่อไหร่นี่
ฟังแบบนี้ปุ๊บลุงกาบอกโกรธมากก็เลยใช้ผ้านุ่งของผู้ตายนั่นแหละ
อุดปากแล้วก็อุดจมูกค่ะซึ่งอีกฝ่ายเนี่ยพยายามต่อสู้
ด้วยการใช้รองเท้าตีที่ใบหน้าของลุงหลายครั้ง
แต่สุดท้ายแรงผู้หญิงสู้แรงผู้ชายไม่ไหวค่ะ
หลังจากนั้นลุงกาก็เลยปั่นรถจักรยานกลับไปอยู่ที่บ้าน
ตำรวจมาตามจับกลุ่มสิบสี่เมษายนที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
ลุงกาบอกว่ารู้จักกับนางสาวกันนิกามาประมาณสองปีนะ
ครั้งแรกฝ่ายหญิงเข้ามาตีสนิท
คือเหมือนจะแบบฟิลชู้สาวประมาณนั้นนะฮะ
อ้างว่าต้องการนำไปประกันตัวให้ญาติ
ภายหลังเริ่มแอบคบหากัน
แล้วตัวลุงกาเองบอกว่าก็ยอมให้นางสาวกันนิกาเนี่ย

รวมกันแล้วเหยียบแสนคุณผู้ชมนะ
จนกระทั่งระยะหลังลุงกาเองบอกว่าก็ไม่ไหวจะให้แล้วเหมือนกัน

แต่กันนิกากลับบ่ายเบียงแล้วก็บอกว่าไม่มีหลักฐานในการยืมนี่
ลุงกาก็เลยบอกว่าโกรธมากฟังแล้วของขึ้น
ก็เลยจัดการนางสาวกันนิกาซะ